อยากจะตายตาให้หลับในวัยเก้าสิบปีโดยฝากความหวังเอาไว้ที่คนรุ่นใหม่
นี่ค่ะอาจารย์สอศิวรักษ์นะคะบอกมั่นใจนะ
ถ้าก้าวไกลต้องเป็นฝ่ายค้านก็เชื่อว่าจะสามารถทำหน้าที่ตรวจสอบฝ่ายบริหารได้อย่างมีประสิทธิภาพ
การเมืองไทยเนี่ยมันไม่เหมือนประเทศอื่นท่านว่าอย่างนี้
อาจารย์สอนศิวรักษ์พูดค่อนข้างแรงนะคะบอกว่า
การเมืองไทยที่ไม่เหมือนประเทศอื่นเพราะมันเป็นการเมืองของเล่นของทหารที่มีอำนาจ
ไม่อยู่หน้าฉากก็อยู่หลังฉากไม่ยอมลงจากอำนาจง่าย
แล้วก็ฝากเตือนด้วยบอกอย่าดูถูกคนไทยนะคนไทยไม่ใช่คนโง่
คนไทยไม่ได้ถูกล้างสมองกันได้ง่าย
อาจารย์สอศิวรักษ์บอกด้วยว่าตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนเลยก็คือคนที่มีอำนาจเนี่ย
ชอบเอากฎหมายมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง มาจัดการกับผู้ที่ออกมาแสดงความคิดเห็นต่าง
ปากก็อ้างว่ารักแต่จริงแล้วคนเหล่านั้นนั่นแหละ
คือผู้ร้ายที่ทำลายสถาบันด้วยซ้ำลองฟังเสียงนะคะ
ผมเองเนี่ยถูกมาตรานี้ทำร้ายมาตลอดเวลาครับ
และทั้งที่กฎหมายเขียนว่าห้ามหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ พระมเหสีรัชทายาท
แต่ผมถูกกล่าวหาว่าหมิ่นพระนเรศวรครับห้าร้อยปีมาแล้ว
ผมก็ถูกจับครับ ต้องประกันออกมาสองแสน
ถ้าตำรวจเขาไม่จับก็ไม่ได้เพราะกฎหมายไม่เขียนเลอะเทอะมาก
ต้องแก้ไขเพื่อให้เกิดความถูกต้องดีงามไม่มีอะไรอย่างอื่นเลย
อ้างพระมหากษัตริย์ตลอดเวลา อันนี้อันตรายนะครับ
ถ้าเรารักสถาบันจริงๆต้องอย่าไปอ้างอย่าไปอิง
พรรคก้าวไกลก็เป็นความหวังอันหนึ่งของผม แต่ไม่ใช่หวังความหวังอันเดียวนะครับ
ผมหวังที่คนรุ่นใหม่ เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เฉพาะนิสิตนักศึกษาครับ
นักเรียนตั้งแต่เนื้อหนุ่มเนื้อสาวก็ออกมา
แสดงวาทะที่กล้าหาญคมคายใช้สติวิจารณญาณ
อันนี้เป็นเหตุให้ผมปลื้มว่าผมคงนอนตายตาหลับแล้ว